จะมาเฉลยช่วงที่แล้วที่บอกไปว่าถามคุณผู้ชมไปว่าเอ๊ะฝูงลิงฝูงนี้

เดี๋ยวดูข้างหลังเรากันเลย ค่ะ นี่ ค่ะโอ้โห
ตกใจเสียงพลุหนีกันโอละหมาน

เขาบอกว่าดังปานฟ้าจะถล่มเลยนะ

จะไม่ตกใจได้ยังไงคะ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันขนาดนี้เลยนะเนี่ย
พากันกรูวิ่งหนีลงมาแบบนี้เลยคุณผู้ชมคะฝูงลิงนี้อยู่ที่พระปรางสามยอด
จังหวัดลบบุรีนะคะตกใจเสียงพลุที่เขาจุดกันนะคะ
เสียงตู้มตามวีดบุ้ม หรอมันมีเสียงด้วยไหมอะเนี่ยเนี่ย
ขอดันเสียงขึ้นแบบว่าอ๋อมันก็เสียงพลุนั่นแหละ ใช่คือเราอะ
มองไปเราว่าสวยหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูป
แต่ไม่รู้หรอกว่ามันไปกระทบกับสัตว์อย่างลิงเขาด้วยตกใจค่ะ
เสียงมันดังมากสำหรับลิงเขานะคะก็เลยพากันวิ่งหนีออกมาแบบนี้
ข้ามถนนข้ามฝั่งโดยไม่สนใจรถที่วิ่งไปมาวิทย์จะโดนชนไปเหมือนกัน
อันนี้เป็นงานฤดูหนาวค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จัดขึ้นที่พระปรางสามยอดนะคะเป็นงานประจำปีของพระปรางสามยอด
ที่จังหวัดลพบุรี จากลิงที่ดื้อๆซนๆพอได้ยินเสียงพลุก็กลัวไง
เนี่ยบางตัวนะคุณหอบลูกน้อยข้ามฝั่งข้ามมาด้วยโดยไม่คิดชีวิตเลยอะ
แล้วทีนี้รถก็วิ่งไปวิ่งมาก็หวิดจะโดนชนนี่กอดกันกลมแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
บางตัวเนี่ยวิ่งตามจ่าฝูงไม่ทันนะคะบางตัวก็ทัน
บางตัวก็ไม่ทันนี่สองตัวนี้โอ้โหนี่นี่สั่นงกงกงก
กันหมดเลยนะคะอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน
ลูกก็อยู่ในอ้อมกอดของแม่คือชาวบ้านย่านนี้เขาเคยเห็นภาพนี้จนชินตามาแล้วอะค่ะ
เพราะว่าที่นี่เขาก็มีงานประจำปีไงเขาก็จุดพลุกันเป็นแบบนี้นะคะ
เป็นประจำทุกปีทั้งจุดพลุตะไลดอกไม้เพลิงในช่วงงานประจำปีของจังหวัด
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานในช่วงวันหยุดเห็นภาพลิงเหล่านี้นะคะ
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายคลิปเพราะว่าฝูงลิงจำนวนมากวิ่งไปวิ่งมาอยู่บนถนนโกลาหลกันแบบนี้
ปริมาณนี้เยอะจริงนะคะ เออ ตกอกตกใจกันใหญ่เลยนะคะ
รถวิ่งไปวิ่งมาบริเวณงานนี้นะคะงานประจำปีแห่งนี้ก็ระวังกันด้วยขับ ช้าๆนะคะ อืม ค่ะ